เอาไปดูต่อวงการภาพยนตร์ไทยก็โดนเหมือนกันค่ะ
ก่อนหน้านี้โรงภาพยนตร์พยายามกันแล้วนะ
พยายามที่จะรักษาความสะอาดต่าง
แล้วก็พยายามที่จะคีบพื้นที่เอาไว้ว่ายังให้ฉายหนังต่อได้
ที่เว้นสองที่เว้นแถวก็ทำมาแล้ว

เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะก็ต้องทำตามกฎระเบียบเนาะ
หนังรายใหญ่ประกาศปิดบริการ สิบสี่ วันหลายที่เลยค่ะ
สนองนโยบายรัฐบาลสู้โควิด สิบเก้า
แต่พี่พศอานนท์ผู้สร้างหนังตลกพจมานสว่างคาตา
หรือว่าพจมาสว่างคาตาของเขานี่นะสู้ไม่ถอยค่ะ
ถือเลิกดีเมื่อเช้าเนี่ยนำทีมแพนเค้กโกติจตุรง
แล้วก็นักแสดงหลายท่านเลยนะคะมาบวงสวงที่สารหลักเมือง
ยืนยันว่าหนังเรื่องนี้จะยังคงฉายเหมือนเดิม
แถมเลื่อนมาเอาให้มันเร็วขึ้นหนึ่งเมษานี้ได้ดูแน่นอนค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามที่รัฐบาลสั่งมา
ก็คือปิดโรงหนัง สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็จะจะพิจารณากันอีกที
เมื่อครบวันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะและหนังเราก็จะเข้าวันที่หนึ่งนะฮะ
ก็ดูว่าถ้ารัฐบาลสั่งสั่งปิดต่อเราก็คงจะเลื่อน
ถ้ามันต้องเลื่อนจริงๆก็ก็ต้องรอตามตามที่ที่ ที่วงการเขาเลื่อนกัน
เพราะมันมีหนังไทยหลายเรื่องหนังฝรั่งหลายเรื่องที่เลื่อนไป
แต่แต่ถ้ามันไม่เลื่อนเราก็เราก็พร้อมฉายหนึ่งเมษา
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าหนังเราทำให้ประชาชนคลายเครียดได้
ก็ชัดเจนนะคือเลื่อนให้เร็วขึ้น
แต่ถ้ารัฐบาลมีมาตรการอื่นที่เปลี่ยนแปลงกว่านี้
เดี๋ยวพี่พศทำตามแน่นอนนะคะ
นางเอกคนสวยแพนเค้กเคลียร์ประเด็นหลังจากถูกชาวเน็ต
ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยแพนเค้กเนี่ยเพิ่งกลับมาจากงาน
แฟชั่นโชว์ที่อิตาลีนี่แล้วทำไมแพนเค้
ดูแฟชั่นโชว์มั่นใจว่าเธอไม่ใช่กลุ่มผู้
สุ่มเสี่ยงค่ะ ไม่แพรไม่ได้ไปงานนั้นค่ะ ของเราเป็นแฟชั่นโชว์ในในแบรนด์หลาย ๆ ประเทศรวมกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มีการยกเลิกไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ตอนที่กลับจากต่างประเทศก็มีถามคุณหมออะไร
ว่าเราควรจะเดินทางไปตรวจเลยไหมอะไรอย่างนี้

ก็ยังยังไม่ต้องมาคือดูอาการตัวเองก่อน

ที่หลายคนกังวลใจคือเขาก็บอกแล้วว่า
คือไม่ว่าคุณแพนเค้กจะไปดูหรือไม่ไปดู
คนอื่นจะได้สบายใจแล้วก็แพนเค้กเองจะได้สบายใจด้วยแม้ว่าตอนนี้จะยังคงสุขภาพแข็งแรงอยู่ก็ตามนะคะ
ใช่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่กักตัว
แนเค้กเนี่ยไปถึงอิตาลีแล้วตอนนี้อิตาลีปิดเมืองแล้วทำไมไม่กักตัว
อันนี้ก็เป็นเสียงที่ชาวเน็ตเขาบอกกันมานะคะ